ไปคุยกันกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค

มาคุยพร้อมกันกับคุณปริพันธ์
ปริยะอุดมทรัพย์นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

ก็ช่วงนี้มาติดตามข่าวสารด้านการลงทุนนะครับ

มาที่ตลาดต่างประเทศก่อนแล้วกันครับ

มาประมาณสักดาวโจนส์นี่ลงมาประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ จุดโดยประมาณ

นะครับก็คือจากการประชุมครั้งที่ผ่านมาของเฟด

วันนี้มากางให้ดูว่าประชุมคุยอะไรกัน

ก็บอกว่าดอกเบี้ยปีนี้น่าจะขึ้นได้
คนนักทุนก็เริ่มกลับมากังวลอีกรอบแล้วฮะ

เกิดขึ้นดอกเบี้ยวายนี่ลำบากเอานะ
ธุรกิจจะ รับมือ ไม่ทันเออ แต่ถ้าขึ้นช้าไป จากจะเออรับปรับตัวไม่ทัน โอ้

แต่ว่าข่าวการขึ้นขึ้นลงของดอกเบี้ยเนี่ยก็คงจะมีทั้งปีใน

พอใกล้ๆประชุมมาทีนึงก็จะมากังวลกันทีนึง อื
ก็ต้องนักลงทุนก็ต้องทำใจนะ ก็ต้องปรับตัวแหละ ใช่

บ้านเราเนี่ยเมื่อวานตลาดหุ้นยังปิดบวกได้นะครับ บวกมา
สัก ศูนย์จุดหนึ่งสี่ จุดครับ ถ้า เกิด มาดู โอ้โ หบานทีเดียว
หลักเฉียบแทบจะไม่เปลี่ยนแปลง
แต่ถ้ามาดูปริมาณการซื้อขายเนี่ยถือว่าเมื่อวานนี้ซื้อขายกัน แปดหมื่น กว่าล้านสูงมากนะครับ โอ้เยอะนะครับ
โดยเฉพาะถ้ามาดูฝั่งสถาบันการเงินในประเทศเนี่ยซื้อขายสุทธิเนี่ยหนึ่งหมื่นหกพัน กว่าล้าน

นั่นน่ะดิสถาบันทำไมขายเยอะจะเห็นซื้ออยู่ตั้งต่อเนื่องตั้งหลายวันหลายเดือน
อยากจะถือเพิ่ม อยากซื้อเพิ่ม ก็ไปซื้อต่อจากแบงก์ออมสิน อยากจะซื้อเพิ่มครับอ๋อ
เอาลูกเอาหลานกลับเข้าบ้าน กลับเข้าบ้านนะ
ก็ต้องไปซื้อคืนมาจากออมสินธนาคาร
มากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นตลาดหุ้นวันนี้แล้ว
เมื่อวานเนี่ย ปตทนอกจากมีข่าวนี้นะฮะ
แตกพาก็คือเหมือนเค้กก้อนนึงเนี่ย
โอ้โหจะซื้อเค้กก้อนตั้งห้าร้อยกว่าบาท
ซื้อไปคนซื้อบอกอู้มันใหญ่ไป
ใหญ่ไป เราอยาก แบ่งนิดนึง เออ ซื้อเดี๋ยวกลัว

ก็บอกก็ซอยไปซอยไปซอยไป
จากชิ้นก้อนหนึ่งก็ซอยเป็นสิบชิ้นนะ
จาก ห้าร้อย กว่าบาทก็จะกลายเป็น

เพราะงั้นก็ทำให้เออชิ้นเล็กลงหน่อยนะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยใครอยากจะซื้อหุ้นปตทขั้นต่ำคือ หนึ่งร้อย หุ้นใช่ไหมฮะ

บอกนักลงทุนบางคนรายย่อยรายละเอียดเนี่ยนะ
โอ้โหห้าหมื่นกว่าบาทซื้อไม่ไหวซื้อไม่ลง

ก็เลยทำให้ปตทก็มีแนวความคิดก็คือจะแตกพาลงมา
ให้ราคาหุ้นเล็กลงหน่อย
แต่คนที่มีอยู่แล้วจำนวนหุ้นก็จะเพิ่มมากขึ้น
ถูกต้องครับไม่ใช่ว่า เปิดมาดูปุ๊บเอ้ยต้นทุนเรา สามสี่ร้อยกลายเป็น สามสิบสี่สิบ บาทตกใจ อ่า อ่าตกใ
แต่จริงแล้วหุ้นเราเพิ่มขึ้นก็คือขึ้นสิบเท่าเหมือนกัน
นะครับ นะครับวันนี้ก็เป็นเมื่อวานปตทบริษัทเดียวนะบวกมา หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์กว่า
เพราะงั้นเนี่ยถ้าดูถ้าตัดปตททิ้งเมื่อวานเนี่ยก็ทำให้ ตลาดหุ้นเราคงจะลบแหละบ้านเรา
คงลบนะฮะลบไปพอสมควรทีเดียวเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นของตลาดหุ้นเมื่อวานนะครับส่วน
กิจครับพี่ปิ๊ก อ่าก็ตัวเลขเศรษฐกิจของเมื่อเมื่อวานที่มีประกาศคือของเดือนมกราที่ ผ่านมาก็คือการนำเข้าส่งออกก็เติบโตดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะการนำเข้าเนี่ยบวกมาประมาณ อ่าครับ
สูงสุดในรอบหกสิบสองเดือน
นี่ทั้งที่เดือนมกราที่ผ่านมาในเงินบาทแข็งค่าด้วยนะ
ใช่นะครับก็การส่งออกที่ดีขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากภาคอุตสาหกรรม
ทั้งรถยนต์คอมพิวเตอร์ยางนะครับเม็ดพลาสติกเคมีภัณฑ์ รวมถึงข้าวด้วย ครับ
อันนี้ก็ส่งออกก็ส่งออกดีและส่วนที่นำเข้าก็เติบโตเหมือนกันนะครับ
แต่ที่น่าสนใจก็คือการนำเข้าที่เติบโตขึ้นเนี่ยก็มาจากหนึ่งแหละน้ำมัน
โอ้แน่นอนราคาน้ำมันปรับตัวสูง ขึ้น ราคา น้ำมันปรับสูงขึ้นนะครับ
น้ำมันก็นำเข้าเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่ถัดมาก็คือจะเป็นเครื่องกลเครื่องจักร

นำเข้าเพิ่มนี่ก็แสดงว่าเอ๊ะเศรษฐกิจไทยเนี่ยแหมผู้ประกอบการนำเข้าเครื่องจักรมาก็สามารถที่จะ มองได้ว่า
สะท้อนมุมมองนะว่าเฮ้ยมีการลงทุนเพิ่มแสดงว่าน่าจะเริ่มฟื้นตัวแล้ว
น่าจะเริ่มฟื้นตัวส่วนอีกสุดท้าย
นี่ถ้าเกิดช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยใครตามข่าวเห็นว่าเฮ้ยเริ่มมีข่าวว่าเซเว่นจะรับฝากถอนโอนเงินได้ตรงนั้นแล้ว
จะเป็นธนาคารเซเว่นอีเลฟเว่นเหรอ เออจะเปิดเป็นแบงค์ใหม่หรือเปล่า เออนี่
แต่คนที่เป็นคือเซเว่นก็เป็นแค่ทางผ่านแหละ
เป็นทางผ่านไม่ได้ไม่ได้ตั้งตนเป็นแบงค์จริงๆนะเป็นตัวแทน
คือเป็นเพียงผู้ให้บริการฝากถอนโอนเท่านั้น อ่า
อันนี้ก็เป็นแค่ตัวแทนเท่านั้นเองนะครับ
ก็คือจะเป็นช่วยให้เข้าถึงกับ บริการ นะครับ บริการธนาคารมากขึ้น

ถ้ามองในแง่ของเซเว่นถ้าสมมุติเข้าไปทำจริงนะฮะ
โอ้โหนอกนอกจากคนจะมาซื้อข้าวซื้อของในนั้นแล้ว
มาฝากตังค์ก็ดึงคนเข้ามาเยอะอีก
ใช่โอ้โหอย่างนี้ก็ทำให้ไอ้ตัวพนักงานคิดเงินนะ อ่า

สะดวก สบายผมว่านี่ก็ต้องติดตามนะว่าขึ้นอ่า

นะ ฮะแล้วก็น่าจะกระทบกับธุรกิจธนาคารพอสมควร ใช่ครับ

ใช่ครับ นะครับตอนนี้กลับไปที่คุณก๊อฟครับผม

กำลังให้ความสนใจอยู่กับเรื่องของการลงทุนครับ